ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือตำรวจทางหลวงเนี่ยนะเขาเห็นรถบัสคันหนึ่งมา
เขาก็มีการสกัดแล้วก็ขอตรวจค้น ทีนี้บนรถค่ะครับ
ผู้โดยสารนั่งมาประมาณเกือบห้าสิบคนขอดูบัตรประชาชนไม่มีหรอก
เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาเป็นชาวโรฮิงญา นี่ลักลอบเข้าประเทศนะคะ
เอามาจากสุพรรณเดี๋ยวจะไปสงขลาต่อ นี่แต่อำพรางด้วยรถบัสขนาดใหญ่
และที่สำคัญเป็นรถบัตรติดแอร์สวยหรูเลยแหละ ก็นี่ไงเหมือนรถนำเที่ยว
ปกติที่เราเห็นแรงงานที่แบบลักลอบเข้าประเทศ
คือจะแอบมาซุกอยู่ในกระบะอยู่ในแคปใช่ไหมทำช่องลับใต้กระบะ
แต่นี่มาเป็นแบบกับรถบัสเลยอะค่ะ จับได้ตอนประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งจากหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงวังมะนาว
ที่ปากท่อของราชบุรีค่ะ ซึ่งจับกลุ่มชาวโรฮิงญาที่อยู่บนรถ
พอเอาลงมานั่งนั่งดูแล้วได้สี่สิบแปดคน
พวกนี้เนี่ยเขาแอบมาในรถทัวร์เป็นรถทัวร์โดยสารไม่ประจำทาง
ทีนี้จับตัวลงมาได้คนขับล่ะผู้ช่วยคนขับล่ะ
เป็นคนไทยนะสามคนมีนายพงพักรามพรมอายุหกสิบสองปี
แล้วก็นางสาวมณฑาโคตรพงศ์อายุห้าสิบสองปี
สองคนนี้เป็นผู้ช่วยคนขับส่วนตัวคนขับเนี่ยคือ
นายสมศักดิ์ดำนินค่ะทีนี้ตำรวจก็ต้องคุมตัวทั้งสามคนมา
เขาบอกว่าจริงจะเอาแรงงานชาวโรฮิงญาเนี่ยนะ
รับมาจากสุพรรณบุรีจะเอาไปส่งที่สงขลา
แต่ตำรวจทางหลวงวังมะนาวเนี่ยมาจับได้ซะก่อน
ซึ่งทางตำรวจเองเนี่ยก็รายงานมานะคะบอกว่าออกตรวจในเขตรับผิดชอบ
พร้อมกับรถวิทยุของทางราชการนี่แหละตอนนั้นเนี่ยเจอเป็นรถ
เป็นรถบัสโดยสารคันนี้ยี่ห้อฮีโน่เนี่ยนะ
วิ่งผ่านมาพอดีก็เอ๊ะทำไมรถนี้วิ่งไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
ตำรวจก็เลยอ้าวเรียกเรียกจอดหน่อยให้หยุดรถดู
ปรากฏว่าพอจอดดูปั๊บเนี่ยรถนี้เขาจอดชิดขอบทาง
แล้วตัวคนขับก็แสดงตัวแบบผมผมเองครับเอาบัตรใบขับขี่ให้ดู
แต่ว่ามีอาการพิรุษนะ ถามไปถามมาเขาตอบคำถามวกไปวนมาฮะ ใช่
เจ้าหน้าที่ก็เลยขอขึ้นไปตรวจบนรถ นี่แหละคือความที่แบบว่าเออ
ตำรวจก็จับพิรุษได้พอไปตรวจบนรถปั๊บ
ก็เจอชาวโรฮิงญาอีกสี่สิบแปดคนค่ะ ใช่นะครับตอนที่นำชาวโรฮิงญาลงมา
เพื่อจะสอบสวนกันต่อนะฮะแล้วก็จะดำเนินการกันต่อนะคุณ
โอ้โหแต่ละคนร้องห่มร้องไห้กันใหญ่นะครับ
ไปดูจังหวะนี้นิดหนึ่งนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็แยกนะแยกในการสอบนะ
ทั้งฝ่ายหญิงก็อยู่อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายชายนะครับ
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายร้องไห้หมดเลยคุณ
แล้วก็มีเด็กด้วยนะฮะ ก็เนี่ยคือก็กลัวแหละ
คิดไงว่าจะโดนตำรวจจับแบบนี้
แล้วถามว่าคนไทยสามคนที่เป็นคนขับกับผู้ช่วยคนขับ
จะโดนอะไรบ้างโดนหมดละค่ะทั้งเรื่องของการพาบุคคลต่างด้าว
เข้ามาในไทยแล้วก็ให้การช่วยเหลือ

อันนี้คนไทยทั้งสามคนต้องโดนดำเนินคดีนะ
ส่วนชาวโรฮิงญาเองก็โดนเรื่องเข้าประเทศ
โดยไม่ได้รับอนุญาตทีนี้คนไทยสามคนเนี่ย
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องหา
นำตัวชาวโรฮิงญาส่งทางด้านพนักงานสอบสวน
ร้อยเวรสพปักท่อหลังจากนี้ก็ต้องดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ